สวัสดีครับติดตามข่าวกีฬากับผมไกรสอนเกษมนะครับ
เย็นวันนี้ครับทีมชาติไทยจะประเดิมสนามในฟุตบอลสี่เศร้า
ชัยนะครับ สองพันสิบเก้า เจอกับจีนเจ้าภาพนะครับ
ซึ่งชนะทิพย์สงกระสินมิดฟิลตัวเก่งของไทย
ก็บอกว่ายังคงเจ็บปวดนะครับที่แพ้จีน
ในรอบสิบหกทีมสุดท้ายของเอเชียนคลับครับ
ทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายที่สนามซ้อมภายในกว่างซีสปอร์ตเซ็นเตอร์
ก่อนพบกับจีนเจ้าภาพในชัยนะครับ สองพันสิบเก้า
โดยเน้นความสัมพันธ์ในการเล่นทั้งเกมลุกและเกมรับรวมถึงแท็กติกนะครับ
ชนะทิพย์สงกระสินมิดฟิลจากคอนซาโดเลซัปโปโลบอกว่าจีนเล่นในบ้านคงเต็มที่อยู่แล้ว
แต่ไทยก็มาเล่นที่นี่เพื่อประเทศชาติ ซึ่งเขายังเจ็บปวดที่แพ้จีน หนึ่งต่อสอง ในเอเชียนคัพรอบ สิบหก ทีม
การเจอกันครั้งนี้จึงต้องพยายามเอาชนะและหากคว้าชัยในบ้านจีนได้ก็ยิ่งดีนะครับ
แต่คงไม่ง่ายเพราะจีนเป็นทีมที่แข็งแกร่ง สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องรวมใจเป็นหนึ่งช่วยกันเล่นและช่วยกันวิ่งตลอด เก้าสิบ นาที
ขณะที่ฟาบิโอ คานาวาโลกุนซือทีมชาติจีนให้สัมภาษณ์ก่อนเกมว่าเขายังมีสัญญากับกวางโจวเอเวอร์แกรนด์
แต่ช่วงนี้ฟุตบอลลีกพักเบรกให้กับทีมชาติจึงรับงานได้โดยไม่กระทบกับสโมสร
ซึ่งอดีตกองหลังทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันหก เปิดเผยว่าเขายังไม่คิดถึงเรื่องที่จะได้คุมทีมชาติจีนแบบถาวร
และแม้จะถูกมองว่าเป็นโค้ชที่ยังมีประสบการณ์น้อยรวมถึงใช้ผู้เล่นหน้าใหม่หลายคน
ทีมชาติไทยเจอกับจีนแข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับโดยจะเข้าสัญญาณเริ่มรีวิวกันตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
หลังจากนั้นผลการแข่งขันในวันนี้รวมทั้งแมชวันพรุ่งนี้นะครับ ยี่สิบห้า มีนาคมถัก
หากว่าไทยเข้ารอบชิงนะครับก็จะแข่งขันเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที
แต่ถ้าชิงที่สามก็จะแข่งขันในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาที